ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนค่ะ
พัดถล่มห้าหมู่บ้านในจังหวัดบุรีรำถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคะ
ทำให้บ้านเรือนพังเสียหายกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
ส่วนสกลนครเองค่ะมีร้านค้าวัสดุพังเสียหายอย่างหนัก

นะคะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะพายุฤดูร้อนพัดถล่มในอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ
โดยพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ได้
ก็แสดงให้เห็นถึงความแรงของพายุที่พัดพาเอาแผ่นสังกษี
ซึ่งน่าจะเป็นสังกษีหลังคาของร้านโฮมช็อปที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ปลิวเข้ามาภายในปั๊มน้ำมันสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ที่พบเห็นกันนะคะ
ส่วนร้านโฮมช็อปบริเวณหลังคาของอาคารทางด้านหลังร้าน
ถูกแรงพายุพัดจนเป็นช่องโหวขนาดใหญ่
โครงสร้างบางส่วนยุบตัวลงภายในร้าน
ทับกับวัสดุอุปกรณ์สินค้าจนได้รับความเสียหายค่ะ
จากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าตลอดสองฝากฝั่งถนนที่หักโค้นเสียหายไปกว่า ยี่สิบ ต้น

เจ้าหน้าที่ก็เร่งดำเนินการซ่อมแซมให้ใช้การได้เป็นปกติแล้วค่ะ
ไม่ต่างจากที่บุรีรำนะคะมีพายุฝนพัดกระหน่ำ
แล้วก็มีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ด้วย
โดยเฉพาะในตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาตรค่ะ
พายุเนี่ยพัดถล่มวันเดียวห้าหมู่บ้านค่ะ
บ้านเรือนยุ้งข้าวแล้วก็คอกสัตว์ได้รับความเสียหายไปกว่าหนึ่งร้อยหลัง
แถมยังทำให้ไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมงด้วยนะคะ
ก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก
เพราะดีค่ะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี
เมืองต้นผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ก็ออกสำรวจความเสียหาย
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วน

หลังจากเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มพื้นที่อำเภอกาบเชิงในวันอังคารที่ผ่านมา
นายอัธพรสิงห์วิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์

ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้าน
โดยมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสามตำบลหกหมู่บ้าน
ยุ้งข้าวแล้วก็คอกสัตว์เจ็ดหลังโรงเรียนอีกสองแห่ง
ซึ่งทางจังหวัดก็ได้จัดสิ่งของอุปโภคบริโภค
ห่มและเครื่องนุ่งห่มมาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็ยุ้งฉางให้กับชาวบ้านค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งมาฝนตกจนน้ำท่วมแล้วบางจุดเพิ่งจะหยุดไปนะ
ยังส่งเข้ามาได้ว่าเป็นอย่างไรบ้างอีกส่วนหนึ่งก็ส่งมาเรื่องของหวยสามสิบล้าน

บอกว่ารอรุ้นรายการพิเศษของเราว่าสุดท้ายแถลงข่าวจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
รวมถึงบอกด้วยว่าน่าจะมีการปฏิรูปตำรวจได้แล้วแบบนี้เนี่ยสงสารตำรวจชั้นผู้น้อย
ถูกต้องนะฮะติดตามกันได้แล้วก็ส่งมาได้ทุกประเด็นครับ